เป็นเรื่องของนักศึกษานุ่มที่กำแพงเพชรค่ะเขาบอกว่าเขาอะก็ซักชุดชั้นในกางเกงในเขาเขาเอามาตากเอาไว้ อืม
ปรากฏว่าออกมาอีกทีเอาหาย หายไปไหนนะคะไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ เอ้า
เรื่องนี้เนี่ยภาพกล้องวงจรปิดเขาบันทึกเอาไว้ได้เราก็จะเห็นนะคะว่ามีคนร้ายนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์สีขาวไม่ทราบทะเบียนเนี่ยเข้ามาช่วงประมาณหกโมงเช้าเลยนะ
คือเดี๋ยวนี้หกโมงเช้ามันจะมืดอย่างนี้ มันมืดอยู่
แล้วปีนเข้ามาปีนเข้ามาเมื่อกี้เข้าไปเหมือนกับมีรู้เป้าหมายแล้วว่าจะเอาอะไร
เห็นราวตากผ้าแล้วเข้าไปแล้วหยิบหยิบ หยิบมาแล้ว ยัดใส่เสื้อ
ค่ะเขาก่อเหตุก็คือขโมยชุดชั้นในผู้หญิงไปหนึ่งตัวกางเกงในอีกหนึ่งตัว
แล้วก็กางเกงในของแฟนนุ่ม เอาไปด้วยอีกหนึ่งตัว
คือเอาของผู้ชายไปด้วยแล้วเอาของผู้หญิงไปด้วย
ใช่ค่ะจากนั้นหลังจากก่อเหตุค่ะเขาออกไปบริเวณด้านหน้าห้องหมายเลขสิบหก
ก็ไปขโมยกางเกงในผู้หญิงเพิ่มไปอีกหนึ่งตัว
ทิ้งไว้เพียงแค่ที่หนีบกางเกงสองอันให้ดูต่างหน้า
แล้วเขาก็ขับรถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าห้องพักแถวแถวมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรตำบลนครชุมที่อำเภอเมืองกำแพงเพชร
ช่วงหกโมงเช้าเมื่อวานนี้เองค่ะ
นายสิริชัยนักศึกษาอายุ สิบเก้า ปีเป็นเจ้าของกางเกงชั้นในบอกว่า
รวมทั้งกางเกงในตัวเองด้วยไว้หน้าห้องพัก
ตอนเช้าจะออกมาเก็บผ้าอ้าวชุดชั้นในที่ตากหายไปไหน
ก็เลยไปดูทางหอพักนะคะไปขอดูกล้องก็เลยรู้ว่าถูกขโมยค่ะ
ส่วนห้องพักที่อยู่ถัดไปประมาณสองห้องก็ถูกคนร้ายรายเดียวกัน
ขโมยชุดชั้นในไปด้วยอย่าง ที่เราเห็น ในภาพ เลือกเลือกยัดใส่เสื้
มีหลักฐานในการก่อเหตุชัดเจนเนี่ยนะคะ
ฟังเสียงของผู้เสียหายหน่อยนะคะ
ของแฟนผมก็มีเสื้อในแต่มันเอาเกงในผมไปทำไมนั่นแหละครับ คือของผู้หญิงก็อยู่ ของผู้หญิงก็
คือเอาไปแล้วครับ แต่ของผู้ชายมันก็เอาไปอีก เหมือน
โจรมันก็เป็นผู้ชายครับพี่แต่แบบ มันก็เอาไปทำไมไม่รู้
ของผู้ชายนะ ตอนนี้ก็ยังงงอยู่ ตอนนี้ก็งงอยู่ครับ นี่แหละ คือเรื่องของเรื่องคือเขางง งงว่าของของผู้หญิงก็ไม่ แปลก เอา ของเขาไปทำไมเออเออ แล้วแล้วเอาเอา เออเอาของผมไป ทำไมประเด็นประเด็นประเด็นคือทีมงานก็พูดเหมือนกันนะเนี่ยเนี่ยค่ะ
ในหูเราเนี่ยว่าอ๋อมันคงเลือกไม่ทัน
ใช่อาจจะตาพร่าแล้วดูเหมือนเป็นของผู้หญิงหรือเปล่าก็เลยหยิบไปด้วยนะคะ
เช้าวันนี้พนักงานสอบสวนพร้อมเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสภ.เมืองกำแพงเพชร
เขาก็เลยลงพื้นที่ไปที่ จุดเกิด เหตุ ที่หอพักเนี้ยค่ะ ตักหอย ใช่ไหม
จากนี้ไปตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรวบรวมพยานหลักฐานกล้องวงจรปิดตัวอื่น
บนถนนในซอยหอพักด้วยเพื่อจะได้ไปตรวจสอบว่าคนร้ายเนี่ยเป็นใคร
แล้ววันนี้ก็ให้ผู้เสียหายไปให้ปากคำกับตำรวจสภเมืองกำแพงเพชรนะคะ
ส่วนนางสาวโฟมนักศึกษาชั้นปีสี่บอกกับนักข่าวว่า
ห้องของเธอเนี่ยอยู่ติดกับห้องที่เกิดเหตุเลยนะ

แต่เธอก็กลัวค่ะคือครั้งนี้ไม่โดน
แต่กลัวว่าจะกลับมาก่อเหตุซ้ำอีกนะคะฟังเสียงของน้องโฟมหน่อยค่ะ
มาอีกอะค่ะเพราะว่าแบบ มันกล้าถึงขนาดเอาไปตั้งสองห้องแล้วอะค่ะมันก็ไม่ปลอดภัย แล้วของของน้องหนูเองทำไงครับ ก็ ตักตอนกลางวันนะคะแล้วก็เอาเก็บเข้าห้องไปเลยก็คือกันไว้เลยกันไว้ดีกว่าแก้
เนี่ยค่ะขโมยชุดชั้นในมันก็น่ากลัวแล้ว
ถ้าเกิดต่อไปไม่ได้แค่จะมาขโมยของล่ะ
ถ้าเกิดว่าบุกเข้าไปในห้องอะไรแบบนี้นะมันไม่ปลอดภัยจริง
ทางผู้เสียหายแล้วก็นักศึกษาที่เขาพักอยู่ในหอพักแห่งนี้
เขาก็เลยอยากให้ตำรวจติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะคะ
เพราะว่าไม่อย่างนั้นคืออยู่แบบระแวงอะ
กลัวว่าจะเจออีกเมื่อไหร่นะคะ
ไม่รู้จะมาทำอะไรด้วยหรือเปล่า นะคะ ปกติไหมเราก็ไม่รู้อีกคุณผู้ ใช่ ค่ะ